แข่งขันชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกา
สรุปแล้วนะครับปิดฉากการแข่งขันเนี่ย
ประเทศไทยได้แชมป์นะครับจากการคว้าเหรียญรางวัลรวมเป็นอันดับหนึ่งครับ
แข่งขันที่อเมริกาที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็ปิดฉากไปนะครับเมื่อช่วงสายวันนี้ตามเวลาไทย
โดยที่น้องส้มดวงอักษรใจดีครับ
ได้เหรียญทองแดงส่งท้ายจากท่าคลีนแอนเจิก
ในรุ่นน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม
หญิงสรุปผลงานครับนักโยมหนักไทย
สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญรางวัลรวมได้เป็นอันดับหนึ่ง
จากทั้งหมดหกสิบเก้าชาตินะครับที่เข้าร่วมการแข่งขัน
โดยจอมพลังของไทยทั้งหญิงและก็ชาย
คว้ามาได้ ห้า เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงินและ สาม เหรียญทองแดง
ส่วนนักกีฬาที่ทำผลงานดีที่สุดก็คือน้องแนม
ที่บราซิลล่าสุดที่คว้าคนเดียวสามเหรียญทอง
รุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิงครับ
นี่นะคะมาดูสรุปเหรียญยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก สองพันสิบเจ็ด นะคะ
อย่างที่พี่เจบอกไปไทยคว้าได้ ห้า เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน
เหรียญทองแดงได้ทั้งหมดสิบห้าเหรียญทอง

รองลงมาก็เป็นอิราณนะคะได้สิบสี่เหรียญทั้งหมด
ได้๕เหรียญทองเท่ากับไทยแล้วก็จอร์เจีย๕เหรียญทอง

รวมทั้งหมดได้มาเจ็ดเหรียญแล้วก็หยิบสี่เหรียญทอง

ใช่อันนี้ต้องใช้คำว่าพังงาจริงแต่ว่าในเนื้อในของคำว่าพังงา
ต้องกลับมาดูเรื่องของสถิติว่านักกีฬาซ้อมไปแล้ว
ได้ตามที่ซ้อมมากน้อยแค่ไหนผิดพลาดแค่ไหน

ก็มีหลายชาติที่เป็นมหาอำนาจของยุคคำนางเนี่ย
เขาโดนแบนไปนะครับเราก็ต้องไม่หลอกตัวเอง
ถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราต้องดูเรื่องของตัวเลขสถิติเป็นหลัก
แล้วก็ต้องไม่หยุดพัฒนาด้วยเพราะว่ายังไงนักกีฬาคนอื่นหรือชาติอื่น
เขาเห็นฝีมือเราในการแข่งขันทวนาเมนต์นี้
เขาก็ต้องต่อสู้แล้วก็พยายามพัฒนาเพื่อมาชนะเราให้ได้ด้วย ใช่ครับ